อาชีพหนึ่งเกี่ยวกับการรับจ้างถอนผมงอกคุณอาเขา

รายได้อะแตะหลักแสนต่อเดือนนะ

โอเค เขาจะไปเรียนถอนผมงอก
อะรู้กันทั้งประเทศแล้วทีนี้อะไปไป
ฟังไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชมรับจ้างถอนผมงอกจริง
ถ้าเรื่องของผมงอกเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่ใครหลายคนกำลังเจอ
จะถอนเองมันก็ยากแต่ถ้ามีคนมาถอนให้แบบนี้แล้วก็
สบายแห่แล้วเราได้สืบมาแล้วมีหนึ่งร้านดัง
ที่เขาชมกันว่าเป็นเซียนถอนผมงอกอยู่ที่ลาดประเขาแปดสิบสามนี่แหละครับ
นั่นไงล่ะครับพี่ชมพู่เจ้าของร้านรับจ้างถอนผมงอก
เราตามไปคุยกับพี่เขากันครับ วันนี้บอกเลยว่ามาเจอพี่ผู้แล้ว
จะให้พี่ผู้เนี่ยถอนผมงอกและที่สำคัญอยากให้พี่ผู้สอนอาชีพให้ด้วย
โอเคได้เลยค่ะน้อง ตอง ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยใช่ไหมโอ้สุด ยอด เลย งั้นขอถามนิดนึง
เรื่องของคิวคนที่จะมาจองถอนผมงอกกับพี่ผู้อย่างนี้
จองยังไงถึงช่วงไหน อะคะ ค่ะ ตอนตอนนี้คิวที่ร้านพี่ผู้จะ เต็มถึงเมษา
เมษาคือเต็มแล้ว ใช่ใช่แต่ไม่ต้องกังวลน้องตองจะมีคิวหลุดบ้าง
คิวยกเลิกที่แบบติดธุระกระทันหันก็ ก็สามารถแบบ โทรเข้า มาเช็คได้อ่า โทรมา เช็ค
คุณผู้ชมไม่ได้แค่จองข้ามเดือนอย่างเดียวนะบางคนข้ามปีข้ามปีเลยใช่ไหมคะ

คุณค่ะอยากรู้ไหมว่ารายได้ต่อเดือนที่พี่ผู้เขารับจ้างถอนผมงอกเนี่ยเท่าไหร่แอบกระซิบได้ไหมพี่ผู้
ก็ถ้าพี่ผู้อยู่คน เดียวก็ตกประมาณพันกว่าเกือบ สองพัน ต่อวัน ค่ะ ค่ะ ต่อ
ถ้ามีผู้ช่วยก็จะตกสัก สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน ค่ะ
เอาง่ายง่ายนะวันละสามพันคูณสามสิบ
ว้ายต่อเดือนแต่หลักแสนนะคะคุณ
โอ้ยร้อนวิชาร้อนรูปคันหัวด้วยค่ะถอนงอกเลยได้ไหมคะ

โอ้โหว้าวรายได้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับคุณผู้ชม
เรียกว่าเลี้ยงตัวสร้างตัวกันได้เลยทีเดียว
ว่าแต่จะทำอาชีพนี้ได้เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
เข้ามาในร้านแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวถามพี่ผู้ก่อนว่า
อุปกรณ์ของเราก็คือเรียงรายอยู่แบบนี้เลยเหรอคะ ค่ะ

เอาอุปกรณ์หลักๆก่อนว่ามีอะไรบ้างมีแหนบเราต้องมีอะไรอีกคะ มีแหนบ
มีหวีอันนี้คือหลักเลยค่ะ

เชื่อแล้วล่ะครับว่าลงทุนน้อยจริง
ดีไม่ดีเนี่ยไม่ถึงร้อยซะด้วย
ว่าแต่ก่อนที่จะมีไอเดียทำอาชีพนี้เนี่ย
พี่ชมพู่ทำอะไรมาก่อนล่ะครับเนี่ย
อยากจะเป็นค้าขายขายหลายอย่างมาก อะไรที่ตามกระแสคือเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนก็ขายมาหมด จนสุดท้ายพี่ผู้คิดว่าเหมือนทำอยู่ในกรุงเทพแล้วแบบลงทุนสูง ขายกลับมาแล้วต้องเอาเงินไปซื้อมาอีก

ก็คือลงทุนไปสูงกำไรน้อยแล้ว เงินก็หมุนใช่ใช่ ใช่
ก็เลยคิดตัดสินใจอะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไปทำยังไง
พี่ผู้ก็เลยคิดว่ากลับบ้านเกิดบ้านอยู่ติดทุ่งนา
จะไปทำคาเฟ่เล็กๆขายดีน้องตอง ขายดีนะ ใช่ขายดี ขายดี มาก
ตอนนั้นลงทุนไปเยอะไหมคะ ประมาณสามแสนค่ะน้องตอง
ขนาดทำที่บ้านนะ ใช่ใช่คือคือพี่ผู้เริ่มจากสร้างร้านขึ้นมาเลย

เป็นร้านกาแฟแบบใครหลาย ๆ คนก็มีความฝันแล้วว่า ใช่ค่ะ
อยากทำร้านกาแฟที่บ้าน ใช่ด้วยความที่ทำคนเดียว
เดี๋ยวมีปั่นบ้าง เหนื่อยมากแล้วทีนี้พอพี่ผู้ให้ญาติ มา ช่วย อะ อืมมา ช่วย

ลูกค้าสั่งเฟรนช์ฟรายชีสคุณแม่ก็โรยปาปริก้าให้

จนแบบวันหนึ่งพี่ผู้รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากจริงๆ

กลับมากรุงเทพพี่ผู้ตกงานแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเอายังไง
ต่อดี search Google หา
ประเด็นก็คือพี่ผู้เคยเรียนเสริมสวยมา ทำไมไม่เปิดร้านเสริมสวยอะคะ? ก็
จะมาร้านเราไหมเรายังมือใหม่จะทำดีไหมก็แอบมีกลัวอยู่
ก็เลยคิดว่าเอาถอนผมงอกนี่แหละ อ๋ออย่างนี้นี่เองล่ะครับ
เลือกที่จะแตกต่างนี่เข้าปีที่สามแล้วนะครับเนี่ย
ลูกค้าใหม่ก็มีมาใช้บริการเรื่อยลูกค้าประจำก็ติดใจ
ถึงขั้นบอกห้ามพี่ชมพู่หนีกลับบ้านโคราชเลยนะ
ไม่งั้นเนี่ยจะตามไปให้ถอนถึงนู่นว่าแต่เป็นเซียนถอนมาตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
เราต้องใช้เวลาฝึกไหมคะ อ่า อ๋ มีมีฝึกบ้างพี่ ผู้ก็จะลองให้เพื่อนถอนดู
เพื่อนถอนสลับกันถอนให้เพื่อนบ้าง เพื่อนถอนเรา สลับกันเราถอนเพื่อนเพื่อนถอน เรา
ฝึกอยู่นานไหม ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ
คือคือแค่ลองลองเราก็จะสามารถรู้ได้แล้วแหละว่า เจ็บไหมหรือยังไงถอนตรงไหนเจ็บถอนตรงไหนไม่เจ็บ
ใช้เพื่อนเป็นหนูทดลองนั่นเอง นะคะก็ฝึกฝนไปจนวันที่ตัดสินใจเปิดร้านคือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ใช่
ตอนแรกเลยพี่ผู้ก็ไปเช่าอยู่หน้าห้าง ไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยี พี่ผู้ก็จ้างเลยค่ะปริ้นโบรชัวร์ออกมาเลย
แจกใบปลิวอย่างเงี้ยเหรอ เหมือน สมัย ก่อน ค่ะ แจก ใบปลิวเดินใช่ค่ะ เดินแจกตามซอยตามหมู่บ้านเลยค่ะ
แถวนี้ เดินแจกเอง โอ้ โห เยอะไหมตอนนั้นแถวนี้ทุกซอย เลยค่ะ แจกเองค่ะ ไป กับเพื่อนไปกับเพื่อน
มาเยอะไหม อ่า แจกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ ก็ก็ปึกหนาอยู่นะ ค่ะ แจกไป เรื่อยๆ
ปรากฏว่า มีลูกค้าที่มาจากใบปลิวแค่หนึ่งท่าน เป็นยังไงคะ
เหมือนให้ทิปมาสิบบาท ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าบริการถอนผมงอกของพี่ชมพู่
เขาคิดราคาชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เพราะมันต้องใช้ความพยายามมากกว่า
ส่วนใครที่ไม่อยากให้ใช้แหนบถอนเพราะกลัวเจ็บ
พี่ชมพู่เขาก็มีการรับตัดผมงอกด้วยล่ะครับ
ชั่วโมงละสองร้อยบาทครับ
ว่าแต่เดือนแรกเนี่ยทำเงินได้เท่าไหร่กันล่ะครับเนี่ย
เดือนแรกมีลูกค้าแค่สองท่านเองนะ เดือนแรกใช่ ใช่ค่ะ ทั้งเดือน ลูกค้าสอง
สองท่านรายได้เดือนนั้นได้เก้าร้อยบาท เดี๋ยวนะ
แล้วอยู่ได้เหรอพี่ผู้ ค่ะมันยังไม่ได้ค่าเช่าเลยนะ
ต่อเดือน แต่แต่แต่โชคดีว่าพี่ปุ้มไม่มีหนี้
เดือนต่อมา พันห้า เถิบมาเดือนที่สาม เดือนที่สองพันห้า
สาม เกือบ สองพัน ละขยับมา นิดนึง เกือบ สองพัน ขยับมาเรื่อย สามพัน
สามพันสี่ พัน สี่พัน เดือนที่ห้าพี่ผู้เริ่มอ่า
ย้ายตอนตอนนี้พี่ผู้ย้ายร้านละเข้ามาทำที่บ้านตรง นี้ละ ที่ นี่เลย
ใช่ จะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่า จะได้ไม่เสียค่าเช่า แล้วทำยังไงต่อ
เราจะประชาสัมพันธ์ยังไงอะ พี่พึ่งก็เริ่มมาสร้างเพจละ
พอสมควร จากที่รายได้หลักพัน พอเริ่มสร้างเพจ อืม ค่ะ

แต่ถ้ามีผู้ช่วยก็คูณเข้าไปอีกเท่านึงอะค่ะ

ก็คือหลังจากที่พี่พูดทำเพจ

ที่ ทำให้คนรู้จักร้านเรา ใช่ค่ะ
ว่ามีการรับจ้างถอนผมงอกขึ้น

ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันอย่างที่บอกไป
รายได้ก็แตะแสนแล้วค่ะ
มองเหมือนว่าใครก็ทำได้

ได้จนต้องกลับมาใช้บริการ

น้องใบตองมาถึงร้านทั้งที

ง่ายแล้วก็ ต้องแหวกตั้งแต่ข้างหลังเลยเพื่อ ที่เราจะไม่ได้นอนทับเส้นผม อ๋อ ค่ะ
ฝั่งนี้เอาหวีกดไว้ ถ้ามีเนี่ยจะขึ้นสีขาวขึ้นมาตามลายลาย หวีอืม อ๋อ
จะใช้มือเขี่ยค่อยๆเขี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะ

อย่างนี้ก็ได้หรือว่าน้องตองจะใช้ปลายแหนบอย่างนี้ก็ได้นะคะ

หาไปเรื่อยน้องต้องลองดูนะคะ

เส้นผมแบบไหนที่แบบยากแบบไหนง่าย
ที่ยากพี่ผู้ว่าน่าจะเป็นเส้นบางลากแน่น
บางทีเราต้องถามลูกค้าเหมือนกันว่า อ่า
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่บำรุงราก ผมไม่ให้ผมร่วงหรือเปล่า คะ อ๋ อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้มันก็จะทำให้ผมสามารถขาดได้ด้วยความที่ลากแน่น
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าลูกค้านี่เจ็บไหมหรือว่าไม่เจ็บ

คนถอนดูจะเพลินกว่าคนโดนถอนนะครับเนี่ยแม่ล้วงเคล็ดลับกันเรียบร้อยน้องใบตอง
ก็เลยชวนพี่ชมพู่กลับมาที่ร้านกาแฟ
เพื่อมาถ่ายทอดให้กับอาหมูแขกรับเชิญของเรา
ว่าอาหมูเนี่ยจะไหวไหมล่ะครับ แหวก กด เจอแล้วเจอแล้ว กดเจอยังเจอยัง ไม่ใช่อันนั้นไข่เหานะ แม่ดูทรงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางงั้นเราพักการถอนผมงอกมานั่งคุยกับพี่ชมพู่กันต่อดีกว่าครับ ให้บริการมาตั้งหลายปี เจอเคสอะไรที่มันยาก ค่ะ

พี่ผู้คิดว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจในงานบริการของเรา
พี่ชมพู่มองว่าการถอนผมงอกไม่ใช่แค่ถอนถอนถอนถอนงอก
ไม่ใช่แค่ดึงดึงดึงให้หมดหมดผ่านชั่วโมงไป ค่ะ
ที่ผู้ใส่ใจให้ใจได้รับความสะดวกสบายและสบายใจที่สุดค่ะ
การใส่ใจลูกค้าการสื่อสารการพูดคุยคือสำคัญหมด

นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ นะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่เขา มองหาอาชีพ ใช่ ค่ะ
อยากจะลองทำอาชีพเนี้ยคุณสมบัติของคนที่จะทำอาชีพถอนผมหงอก

เราต้องใส่ใจในงานเราเราทุ่มเทเราให้เราให้ใจกับงานที่เราทำ
ทั้งหมดก็คือการขยัน อดทน อย่าง ที่พี่ผู้บอกว่าไม่เลิกงานไม่ยากจนด้วยใช่ ค่ะ ใช่
เพราะว่างานอะไรเล็กน้อยที่เรามองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอาชีพได้
คุณอาแต่ดูสิพลิกชีวิตนะ ให้มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลักแสนได้เลย อะ ค่ะ ค่ะ

แล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยได้แรงบันดาลใจ

ตัดสินใจอยากจะทำงานอะไรสักอย่าง อืมได้ได้ค่ะเพราะจาก
พี่ผู้สามารถทำรายได้เดือนละเกือบ

สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งศูนย์ หมู่บ้านอินทัศ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจจริงครับ
เพราะเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยมาก
มีแค่แหนบบวกกับความมือเบาและความอดทน
แค่นั้นก็สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมได้
โดยไม่ต้องไปเช่าที่ให้เสียตังค์เพิ่มอีกด้วยล่ะครับ
แนะนำว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพ
รับจ้างถอนผมงอกนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ